สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด
ให้เยอะ อะไรคุณ ทำไมพี่มดดำหน้าเปลี่ยนไปอะ

ไม่เราได้แรงบันดาลใจต้องเรียกว่าเราได้แรงบันดาลใจนะคะ
มาจากกุชชี่ค่ะ

หรือใครช่วงนี้ใกล้หาเสียงเขาจะมีแบบ
คนแบบหัวคะแนนถูกไหมคะ
ลงพื้นที่ ให้ช่วยแจกใบผู้สมัครอะไรอย่างนี้

บาทเองเหรอกุชชี่ใบละประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยราคาประมาณนี้
แต่เราไม่เหมือนเรามีมาก่อน
ใช่เราใช้มาตั้งนานแล้วแบบนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็วันนี้อากาศหนักมากคุณ
ใช่ค่ะก็เลยเราเป็นคนทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยที่ตัดหญ้าตัดอะไร ทำกิจ คุณทำอะไรกลางแจ้งนะคะ
คือตอนเช้าเนี่ยเขามีการว่าจะมีการประกาศว่าโรงเรียนปิดถูกไหมค
เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ เอ คิว ไอ เนี่ย

ต้องเป็นหนึ่งร้อย แล้วก็ทางตอนเช้าก็ทางกรทมก็ประกาศปิดโรงเรียน

ฝุ่นจะได้ไม่เข้าตา พี่หนุ่มน่าจะเป็นถ่ายพวกถ่ายหนังไหมคะ เอ้า

มีรายงานภาวะมลพิษทางอากาศที่ตรวจพบเกินมาตรฐานนะครับ
เขาตรวจเจอตอนประมาณตีสี่พบว่า
ค่าไปเกินมาตรฐานทั้งหมดสามสิบสี่จุด
โดยเฉพาะริมถนนพระรามสองที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ที่บางช่วงเวลานั้นมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน
พุ่งสูงกว่า สองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

แล้วก็ผลการตรวจวัดค่าเมื่อตอนแปดโมงเช้า
พบว่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตร
บริเวณที่ทำการปรัชนีราชบุรณะนะครับคุณผู้ชม
เขาได้มีการรายงานนะบอกว่าสถานการณ์ฝุ่นละออง
เมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกาพุ่งติดหนึ่งในสิบอันดับของประเทศ
ที่มีมลภาวะเป็นพิษ เกินมาตรฐานนะฮะ นี่นะฮะ ค่ะ
คือขณะที่ความคืบหน้าในเวลาต่อมาครับ
เว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษได้มีการรายงานนะครับว่า
สถานการณ์คุณภาพอากาศพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
คุณภาพอากาศนั้นอยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง
ถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพเมื่อเวลาประมาณหนึ่งบ่ายโมงนะฮะ
ค่าฝุ่นพิษพุ่งขึ้นจนถึงขั้นวิกฤตนะฮะ
เป็นสีแดงในหลายจุดทั้งริมถนนกาญจนาพิเศษ
เขตบางขุนเทียนนะครับบริเวณตรง ตำบลทรงขนอง
อยู่ที่อำเภอพระประแดงตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ

เขาบอกมีค่าพุ่งสูงวัดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคุณผู้ค่ะ
วันนี้อันนี้คือผลที่เราเจอตอนห้าโมง เนี่ยนะฮะ ห้าโมง
สิครับว่าคนไทยอันดับไหนแล้ว
อันไทยอันดับสี่นะครับ อยู่อันดับที่สี่
เห็นไหมฮะอันดับสี่ของโลกนะคุณผู้ชม

เนี่ยนะฮะมีที่ปากีสถานเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อยู่ที่สองร้อยสิบห้าเห็นไหมฮะ
ก็ไปอินเดีย ไปอินเดียปากีสถานนี่สีม่วงนะคุณผู้ชม สีม่วงนี่คือเกินทะลุไปเลยนะฮะ

จีน ร้อยเจ็ดสิบแปด มีที่ไทยแลนด์ เห็นไหมฮะมีบางอ่า ค่ะ

เบกิสถาน นะ มาเซโดเนีย
ทำไมเขาฉีดน้ำ
แล้วก็ตอนนี้ตรงในเมืองเขาฉีดน้ำหมดเลย
คุณพี่นี่เลยต้องใส่เสื้อกันฝนมาเหรอ คุณ

ฟชั่นของ พี่ พอดีพอดีเลยอะ เป็น แฟชั่นมองแคร์เนี่ยแล้วก็แบบใส่มาแล้วก็

เขาปิดก็คือมันก็รถสัญจรไปมาไม่ได้

ทำไมอะ เพราะว่าพอน้ำหวานผสมน้ำตาลแล้วมันทำให้ฝุ่นลง อ๋อมันมันมันความไอ้

เพราะฉะนั้นมาต่อกันนิดนึงนะครับสรุปแล้วนะครับ
วันนี้ทางคุณพุทธิพงศ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
ก็เป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขามีการเปิดเผยนะครับว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกมนตรีนั้นห่วงใยสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละออง
เกินค่ามาตรฐานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยให้กระทรวงศึกษาธิการนั้นสั่งหยุดโรงเรียน
ในพื้นที่กรทมนะครับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ถึงศุกร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะ
สั่งหยุดไปแล้วนะครับเวลาเที่ยงของวันนี้ แล้วก็ต้องไปดูกันต่อนะฮะว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์
จะประเมินสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
จะมีการประกาศหยุดโรงเรียนต่อไปหรือไม่นะฮะต้องรอดูนะครับ
สำหรับเรื่องราวของการมาตรการกำหนดเอาไว้เข้มข้นนะฮะ
การตรวจจับรถควันดำฉีดละอองน้ำจากตึกสูง
ล้างถนนปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น
พี่แต่มันหนักจริงนะ ผมบอกเลยนะมันมีทางนึงที่ต้องทำให้ฝุ่นมันแบบดีขึ้นอะ
คือ ต้องประกาศเลยว่า ห้ามรถออกมาวิ่งเลย สักหนึ่งวัน
หรือหรือสามวันอะสอง สามวันสักสามวันอะ หนึ่ง วันไม่ได้ช่วย
คือไม่ต้องออกไปเลยนะคือต้องคนไทยต้องรวมใจกันในกรุงเทพเนี่ย
หยุดไม่ต้องขับรถออกมา วันนี้นะแบบในฐานะตัวเองนั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวันนะ
ทำไมไม่ตายแล้วคุณต้องดมเข้าไปนะ เขาใส่ทุกวัน
ฉันรอไปงานศพเธอก่อน
อยากจะซื้ออยากจะซื้อพวงหลีดแพงๆวางไว้หน้าโลงศพ ก่อนไง เมื่อวาน เลือด พุ่งมาจากจมูก ยังไงมา
เอาเล่าก่อนงงไปหมดแล้วเนี่ย คือแบบว่าเรา
เราบางทีถ้าสมมุติคนไม่คิดจะเข้าใจ
เชียงใหม่เองวันนี้ก็วิกฤตไปแล้ว

เชียงใหม่วิกฤตกว่ากรุงเทพไปแล้ว

บุรีไปกันหมดแล้วเขาบอกว่าตอนนี้พระรามสอง
เมื่อวานคนพระรามสองอะอยู่ดีอะ
เลือดออกจมูกกันหมดเลย

เพราะว่าถ้าฝุ่นนี้มันเข้าปอดเมื่อไหร่

แล้วก็ในเมื่อประชาชนออกมาตื่นเต้นขนาดนี้แล้ว

ไปโทษใครได้ในฐานะทุกคนยังต้องใช้รถกันหมด

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนมาบอกว่าลดราคาค่ารถไฟฟ้าสิอย่างนี้
มีเมื่อกี้คนเขียนเผื่อคนจะได้
ตอนนี้รถไฟฟ้าแน่นมากเมื่อวันเสาร์นั่งรถไฟฟ้า

เกาหลีเองตอนนี้ถึงขั้นที่ว่าประกาศเป็นภาวะแห่งชาตินะ

เป็นภาวะแบบเออที่แบบว่าเขาบอกเลยมันมีผลเป็นแบบต่อแบบประเทศของเขามากอะไรอย่างนี้

มันเป็น มีมาเป็นแบบสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว
ทุกอย่างนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนวันนี้
จนวันนี้เพิ่งจะมีการแบบขอโทษนะฮะให้หยุดเรียน

คือแต่ละประเทศ ก็อย่างที่เขาพูดอะ
ว่าต้นไม้อยู่ไหนหมดก็มันก็เกี่ยวเหมือนกันวันนี้คน
เริ่มเห็นความสำคัญของต้นไม้แล้วเห็นไหม
วันนี้คือแบบเริ่มเห็นความสำคัญของต้นไม้
ที่มีการจำกัดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่เขาจะเพิ่ม

เอาให้แพงเพราะว่าคนจะได้ไม่ต้องใช้รถมากขึ้น

กระตุ้นประชาชนให้ใช้ขนส่งสาธารณะอย่างที่น้องบอก

มันจะเป็นไปได้คอนโดมีจุดไหนไม่มีบ้าง
แล้วเมื่อก่อนโอเคอาจจะต้องตื่นเต้นว่าคอนโดอยู่ใกล้รถไฟฟ้า

ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าห้ามใช้พลุในงานวันสำคัญ

ปักกิ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งเมืองที่

ป้ายทะเบียนเขาดูว่าป้ายทะเบียนไหนเลข
อะไรแบบนี้เนาะ รณรงค์การใช้จักรยานแต่เมืองไทย
จักรยานไว้ก่อนเธอเหงื่อ งดการเผา

ว่าเผาขยะหนักมากนะคะ คนยังใช้อยู่อะเผาข ปิ้งย่างกลางแจ้ง
มันเป็นไปไม่ได้ไหม คือคือพวกนั้นมันเป็นปลายเหตุอะมันมันผมว่ามันเล็กๆน้อยๆนะไอ้เรื่อง
แบบเหตุการณ์ตรงนี้ชะงักคือดีขึ้นต้อง

คุณจะทำยังไงก่อนถ้าเป็นคุณถ้าเป็นคุณก่อนคุณจะทำยังไง

คือมันพูดเป็นคำพูดแต่มันได้เว้ย

อย่างนี้หนูอ่านเพื่อนหนูบอกว่า

คืออาจจะบอกคนข้างบอกเพื่อนบอกพ่อแม่ให้เริ่มใส่แมสก่อน

จะบอกประชาสัมพันธ์ว่าไอ้ความน่ากลัวมันขนาดไหนแล้ว
ตลอดระยะเวลาสามอาทิตย์ที่ผ่านมา

มันไม่น่ากลัวแต่ในขณะเดียวกันวันนี้
เด็กถ้าสมมุติวันนี้เด็กมายูอย่างนี้คุณมีลูกอย่างนี้

หรือแม้กระทั่งวัน เพราะว่าคุณภาพปอดมันแย่เลยเพราะว่าปอดเนี่ยมันจะเริ่ม
โตขึ้นเรื่อยๆพัฒนาไงมันจะพัฒนาเด็กอะโตเป็นถึงกระทั่งยุคยี่สิบเนี่ยมันถึงจะเริ่มค่อยหยุดพัฒนาใช่ไหมทีนี้ไอ้ตรงที่เราจะโตขึ้นไปเนี่ยเด็กเนี่ยพอมันหายใจไอ้ฝุ่นเข้าไปเนี่ยไอ้พวกถุงลมในปอดเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ

เพราะว่าจนถึงวันนี้ฝุ่นเยอะขนาดนี้นะ

เพิ่งเห็นมีอาทิตย์นี้สองสามวันที่เริ่ม ใส่แมสเยอะมาก
ง่ายแมสยังไม่พอขายเลย

อ๋อเมียคุณซื้อมาให้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เพราะหลังรถติดแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเด็กไง

นั้นอย่างที่พี่หนุ่มบอกขอสรุปอีกทีนึงว่าวันนี้ขอความ
จะเป็นหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นสื่อมวลชน ต้องประชาความสัมพันธ์
ความน่ากลัวพี่ถ้าอย่างนั้นจะไม่รู้เพราะว่าถ้าสมมุติ
คุณจะไปประชาสัมพันธ์งดเผาขยะงดจุดทูปเอาง่าย

เผาก่อนไหมงดเผากระดาษ ไม่ต้องเผากระดาษ คุณสังเกตไหม
เวลาที่วันหยุดเนี่ยวันหยุดอย่างปีใหม่หรืออะไรสังเกตไหมฮะ รถ

อากาศจะดูดีใช่ไหม ดูโล่ง อากาศจะดู
ต้องทำให้ได้อย่างนั้นสักสามวันหรือสี่วัน
อาจจะต้องมีกฎหมายออกมาแบบว่าชัดเจนนิด

มันมันมันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้จริง
ต้นคือประชาสัมพันธ์จิตใต้สำนึก
เอาตรงว่าคนเรามันต้องเริ่มจากรักตัวเองก่อน

ทั้งเบรก คือความพิษอันตรายจบ

วานนี้หลายคนมีการแชร์ภาพนะฮะ
เกี่ยวกับงานของหลวงพ่อคูณ

แล้วก็มีการเก็บอัฐิของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งต้องใช้คำว่าอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
ซึ่งหลายคนถามกันอีกว่าทำไมจะต้องเอาหลวงพ่อคูณไปลอยอังคาร
จุดตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ตอนที่ท่านยังเป็นพระอยู่
เป็นพระแล้วก็ท่านก็ได้แบบทุดง

แล้วก็ไปทุดงที่สปลาว
ท่านก็เลยสั่งไว้ในพินัยกรรมเลยว่า

หน้าไปรอยอังคารที่แม่น้ำโขงอำเภอเมืองหนองคายคุณหนุ่มเคยไปแล้วจำได้ไหม เคยจำได้
ซึ่งตามพินัยกรรมของท่านเนี่ยระบุว่ามีลูกศิษย์จำนวนมากเนี่ยมาเฝ้ารอกราบเท่าอาทิ
ซึ่งวันนี้เขาก็ดีนะครับเขาก็เปิดโอกาสให้คนเนี่ยได้กราบเท่าอัฐิ
เป็นเวลาสองชั่วโมงก่อนที่จะไปลอยอังคารก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย
ก็มีโอกาสลงกันไปนะถือว่าเป็นสิริมงคลชีวิตเจ้าคุณทงชัยไป
เจ้าคุณทงชัยเป็นคนจุดไฟตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่
ในความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ได้นำอัฐิของหลวงพ่อคูณ
เดินทางมาถึงบริเวณท่าเรือหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงจังหวัดหนองคาย
จากนั้นนำอัฐิลงเรือล๑
มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมลงไปในเรือฮะ

เดินเรือไปประกอบพิธีลอยอังคารบริเวณพระธาตุกลางน้ำ

ปกติเนี่ยน้ำจะจะจะจะล้นหมดเลย นี่ ลดลงมาเห็นพระธาตุถึงสามเมตรเลยนะครับ แล้วก็จะวนรอบพระธาตุกลางน้ำเนี่ยสามรอบแล้วก็พิธีโปรยเถ้าอัฐิทั้งหมดไม่ให้เหลือ จะลด อืม ค่ะ
โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงขณะที่โลกออนไลน์ก็ได้มีการ
โพสต์เลขรถลากสรีระของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณแห่ง
ตัวเองซึ่งป้ายทะเบียนรถที่ลากสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณคือ
นหนูหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะนอกจากนี้ตัวแทนที่รับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดต่อไปเนี่ยจะประกาศรางวัลในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้บาง
บางรายเนี่ยก็ปิดการซื้อขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะคุณหนุ่มเขาไม่รับ
นี่ไงหนึ่งเจ็ดเจ็ดอยู่เห็นไหม คนก็ไปสองเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด คนก็ตามหากันนะ หมดเกลี้ยงเลยอะ
เลขนี้เนอะ ปิดการขายเจ็ดเจ็ดนี่ไง ปิดเลยเขาปิดกันหมดแล้ว
ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ยังน่ากังวลมากนะคะห้าปีหลังมา
นี่สถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นเลยเมื่อวานนี้ค่ะองค์กรเพื่อความ
โปร่งใสนานาชาติก็ประกาศผลการจัดอันดับนี่เรียกว่าทั่วโลกอะนะคะดัชนี
ให้คะแนนตั้งระดับเอาไว้ก็คือจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยคะแนนนะคะต่ำ
เลยเนี่ยนะหมายถึงโปร่งใส โดยประเทศที่โปร่งใสมากที่สุด
ก็คือประเทศเดนมาร์ค่ะไปแปดสิบแปดคะแนนเลย ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใน
ประเทศเอเชียแปซิฟิกที่มีความโปร่งใสมากที่สุดก็คือ
นิวซีแลนด์ซิงคโปร์ซึ่งอยู่ในอันดับที่สองแล้วก็สามตามมานะคะ
ด้วยคะแนนความโปร่งใส แปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบห้า ตามลำดับ ส่วนประเทศที่
โปร่งใสน้อยที่สุดนะคะยังเป็นโซมาเลียตามด้วยซูดานใต้
แล้วก็ซีเรียด้วยคะแนนสิบ สิบสามแล้วก็สิบสามคือน้อยมากเลยนะเพราะ
นับจากศูนย์ถ้าศูนย์นี่คือคอรัปชั่นหนักหนึ่งร้อยเต็มทางนู้นก็คือ
โปร่งใสทีนี้มาที่ประเทศไทยเองค่ะมองย้อนกลับไปห้าปี
หลังสุดเนี่ยนะคะพบว่าอันดับขึ้นขึ้นลงลงแต่ในภาพรวมแล้ว
ภาพลักษณ์ด้านนี้ของไทยนั้นไม่ดีขึ้นเลยค่ะโดยทำคะแนนอยู่
ในช่วง สามสิบห้าถึงสามสิบแปด คะแนนจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ดังนั้นก็คือผลงาน
ที่ดีที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะคะ คะแนนได้สูง
ที่สุดที่ทำมาได้คือสามสิบแปดคะแนน อืม จากหนึ่งร้อย ยิ่งเลขต่ำ ถือว่าดีไหม จากหนึ่ง
เท่าไหร่นี่แสดงว่าหนักถูกต้องได้อันดับที่เจ็ดสิบหกนี่
หมายถึงดีที่สุดที่เราเคยทำมานะคะจากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลก
อันดับที่ เจ็ดสิบหก ซึ่งต้องบอกว่า ร้อยแปดสิบ ร้อยประเทศทั่วโลกเหรอเนาะ ร้อยแปดสิบเราได้เจ็ดสิบหก

สำหรับปีนี้เองเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าโดยเฉลี่ยของทั่วโลก
อยู่ที่ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสาม คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนน
แต่ประเทศไทยได้สามสิบหกคะแนนอยู่ลำดับที่เก้าสิบเก้าค่ะ
จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลกนะคะ
พักสักครู่ครับช่วงหน้าครับช่วยหานุ่มหลงป่า

ที่จริงแล้วเป็นเรื่องเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดชัยนาธ
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจภูทรจังหวัดชายนาฏเนี่ย
เขาก็รับแจ้งว่ามีบุคคลศูนย์หาย
คุณตกใจอะไรมันยังไม่ถึงจุดคลายแม็กซ์เลยอีบ้า

จิตใจเธออมหิตเกินกว่าที่เธอจะไปสนใจเรื่องชาวบ้านคนอื่นขนาดนั้น

คุณบอก บอกว่ามีคนหายผมก็ลองคือ

มันตอแหลแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไงวะกูยังไม่ทันจะอ่านจบ

ตำรวจเนี่ยสายสายตรวจที่ไร่พัฒนาอาสาสมัคร

เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันค้นหานะครับ
เมื่อถึงที่เกิดเหตุจึงทราบว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

เขาชื่อคุณทวินอายุหกสิบเอ็ดปี

บาดเจ็บได้รับเหมือนกันคุณหนุ่มอันนี้ต้องตกใจได้รับบาดเจ็บต้องตกใจอุ้ยสิ
ยังไม่อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ฟิลผมหนูว่าอุ๊ยตอนนี้ดีกว่า

อุ๊ยไงแต่ สภาพเขาเนี่ยอ่อนเพลียสุดๆเลยพี่ แล้วยังไงแล้วยังไง ต่อเออเออ

เขาบอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านายถวิลเนี่ยได้ปีนเขาชื่อว่าเขาแหลม
แล้วก็หายตัวไปเนี่ยก็ได้พยายามค้นหากันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
จนถึงรุ่นเช้าก็ได้เกณฑ์ชาวบ้านตามหาจนช่วงบ่ายก็ยังไม่พบ
ในที่สุดก็เลยไปแจ้งตำรวจแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยนะฮะหลังจากที่คุณหนุ่ม

ตำรวจก็ฟังสิก็แหกหูฟังสิจะถามทำไม
ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็บอกว่าโอเคละหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแล้ว
เขาก็เลยไปบนบานสารเก่าเข้าใจไหมอีหนุ่ม
ไปบนบานสารเก่ากับสารเจ้าพ่อปู่เกิด
ว่าถ้าสมมุติพบนายทวินแล้วเนี่ยจะปั้นวัวปั้นควาย
ปั้นช้างปั้นม้าปั้นวัวปั้นควาย
ไปถวายแล้วก็มาลัยเนี่ย แป๊บเดียว
แค่ไปบอกเจ้าพ่อเจ้าพ่อถ้าสมมุติเจอ มาไหมเจ้าพ่อมาไหมเจ้าพ่อมา

หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนหมุน
ลมหมุนขึ้นต่อหน้าต่อตาประชาชนเลย

หลังจากนั้นปุ๊บเจอนายทวิน

เขาบอกว่าลมหมุนแล้วก็จนทำให้เจอนายทวินน่ะ

เขาอาจจะหลับหรือสลบหรือ

เราไปชัยนาธมาฉันก็ไม่รู้เนอะ

ในที่สุดก็พากลับมาด้วย
อาการที่ได้รับบาดเจ็บคือหนามเกี่ยวที่บอกนั่นแหละ

เชื่อว่าน่าจะเกิดลักษณะเดียวกัน
แต่ไม่มีคนรู้จึงไม่ได้ช่วยให้เขา

แต่ยังมีคนเท่าคนแก่เขาบอกบริเวณนี้มันเป็นเมืองรับแล

ชาวบ้านจะได้ยินเสียงแบบว่าละนาด

เสียงแบบว่าตะโพนคืออะไรตะโพน

เป็นประจำบนยอดเขาแห่งนี้
แล้วก็ที่สำคัญบนยอดเขามีถ้ำอยู่คุณ
แต่ปัจจุบันมีก้อนหินปิดปากถ้ำไปแล้ว

อาจจะกระทำการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์

เนื่องจากได้รับถอนของไหล่ผี

แต่ไม่ได้ทำพิธีไหว้ครูมาเป็นเวลาสี่ปีแล้ว
นายทวินบอกว่าตนเองเห็นรถทหารมาจอดนะ

มีนายทหารสี่คนนะ

จึงวิ่งหนีขึ้นเข้าไปเอ่อ
จึงจึงวิ่งอะที่เขาหายไปก็คืออะไรอะ

มีทหารสี่นายลงมาจะจับตัวเขา

ตัวเองก็เลยนอนซุกตัวอยู่ข้างก้อนหินใหญ่

ตนเนี่ยมีหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยจึงอธิษฐาน
ขอให้ออกไปได้จะถวายไข่ยี่สิบฟอง
ประกอบกับได้พยายามหาทางออกแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ทั้งที่ก็ชาวบ้านบอกจะถวายช้างม้าวัวควายปุ๊บเจอเลย
เจอเลยแต่เขาบอกตัวเองเนี่ยหาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ทั้งที่นอนอยู่ตรงโขดหินตรงนั้นอะ
ใครหาเจอได้ ถ้ามโนเปล่าตอนเห็นเห็นรถตำรวจเนี่ย

ก็ใช่ไงแล้วเธอนั่งมอไซค์มาเหรอ?

อันนี้ด้วยความสัตว์จริงเลยเพิ่งมองเห็นพอดีเลย

แล้วตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนมีที่กรองอยู่
ผมไปส่องดูข้างในเนี่ยมันเป็นสีดำเต็มไปหมดเลยคุณ
ไหม มีคุณไม่ใส่ทิชชู่เลยเหรอ นี่ใส่สิเธอ มันก็ไม่เห็น เห็นไหมไม่ค่อยนะ ไหนคุณดูสิมีไหม ไหนดูสิ นี่ไงนี่ไงในเนี้ย ของพี่ไม่ค่อยของพี่หนุ่มเยอะกว่า ของผมอันนี้เห็นชัดๆเลย ของคุณมีแต่ขนจ
เห็นไหมครับผุดขึ้นมาเอาออกไปก็ผุดขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ

บริเวณกลางทุ่งนามีดินโครนผุดขึ้นมาจำนวนมาก
แล้วก็ไหลลงไปตามพื้นรอบด้านเนี่ยนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยได้ทดลองนำไม้ไผ่ขนาดยาวหลายเมตร

ทำให้เห็นว่าหลุมนั้นมีความลึกมากนะคุณผู้ชม
และพื้นผิวบริเวณดังกล่าวนั้นยังมีโครนเนี่ยผุดเกิดขึ้นมา
พร้อมกันอีกหลายต่อหลายจุดเลยทีเดียว
ความคืบหน้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านโคกระเบื้องอยู่ที่นครราชศรีมา
นะครับนายธวัชชัยลาวันสิรินะครับ
ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกระเบื้องอบตนี่แหละ
เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเดือดร้อนจากปัญหาคนผุดนะฮะ
ก็ทางอบตเนี่ยเขาทำป้ายประชาสัมพันธ์เตือนอันตรายเอาไว้
พร้อมจัดเจ้าหน้าที่นะฮะอพปรเนี่ยให้ดูแลความปลอดภัยรอบพื้นนี้ด้วย
แล้วก็มีการทำหนังสือแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นไปยังที่อำเภอบ้านเหลื่อม
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือกับเกษตรกรต่อไปนะฮะ

ทีนี้เนี่ยก็มีชาวบ้านในหลายพื้นที่นะครับที่เชื่อว่าเหตุการณ์โคลนผุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นเรื่องเหนือสิ่งธรรมชาติ
ก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ ไปไหว้โครน
ได้ไหมเธอ เลขอะ ไหว้โครน ยังไม่มา

เป็นรอยแยกของดินโครนนะที่ไหลออกมาจากรูดินเนี่ยนะครับ

จะมีลักษณะคล้ายกับเกล็ดพญานาค
รวมถึงลักษณะการไหลของโครนก็คล้ายกับพญานาคนั้น

ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอักพันธ์วรรณโกมล
เป็นหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีธรณี

เห็นโครนผุดขึ้นมาจากดินเนี่ยน่าจะเป็นการไหลทะลักขึ้นมา
ของน้ำใต้ดินที่มีแรงดันในระดับตื้น
ผ่านชั้นดินที่เนื้อละเอียดขึ้นมาตามรอยแตกที่มีรอยแยก
ผสมกันนะฮะกับน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำโครนผุดขึ้นมา
เขาว่างั้นซึ่งมีการปรับสมดุลของแรงดันน้ำใต้ดินฮะ
ค่ะก็ต้องรอดูว่ามันจะผุดออกมาอีกนานขนาดไหนเนี่ยครับ
บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์หลายอย่างด้วย

แต่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นแหล่งกบดานของพญานาค

อเมริกาเขาบอกอากาศหนาวมากเลยนะ

เนี่ยมิดเวสสหรัฐนี่หนาวจัดมาก
ตอนนี้ก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเลย
เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่า
อุณหภูมิจะแตะระดับต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
เขาบอกในหนึ่งชั่วอายุคนครั้งนี้คือครั้งที่หนาวที่สุด

นะครับ แม่น้ำที่อยู่ในนครชิคาโกเนี่ย แล้วพายุหิมะถล่มมาก

ตอนนี้ติดลบไปสี่สิบแปดองศา
เขามีการเตือนประชาชนแล้วว่าเวลาที่เดินออกมาข้างนอก
ห้ามหายใจสูดเข้าปอดอย่างเต็มที่

มันจะเอาความเย็นเข้าไปในนี้แล้วปอดเปิดพังหมดเลย

อันนั้นไม่ใช่พิษนะฮะแต่เป็นความเย็น
แล้วก็กำลังจะอุณหภูมิจะต่ำลงเรื่อย
ถึงขั้นที่ว่าจะหนาวเย็นกว่าขั้วโลกใต้

เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือทั้งสุนัขเอง

แต่ที่นั่นเขาหนาวหนักขนาดนี้เขาปิดโรงเรียนเลย
เขาปิดเลยค่ะ แต่ของเรานี่ฝุ่นฝุ่นมาหลายต่อหลายวันนะ ค่ะ

ยังมีขอ นิดนึง นะอะไรเงี้ย มันก็ต้องอย่างนั้น เพราะว่า เศรษฐกิจมันหายไปหมื่นหลายหมื่นล้านแล้วไง เธอ มัน ก็ไม่ได้แล้วชีวิตคนล่ะ
มันลำบากก็ใช่ไงแต่ลูกคนอื่นไง ลูกคุณแอฟลูกใครต่อใครเขาก็เรียนหนังสือเนี่ย
ใครคือนางร้ายหน้าสวยทิ้งลูกเลขขายตัวให้เสีย

ไม่เอาไม่เอาเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากยุ่ง คุณมดดำคุยเองเลย อะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ไปค่ะ อ่านอักษรย่ออ่านไม่ค่อยเป็น

โอ้โห ไม่มีใครอ่านได้ดีเท่า พี่ แล้ว อุ้ยอ่านไม่เป็นตบปาก อ่านไม่ ค่อยเป็นน่ะต้องให้แจ็คแจ็คกะลีนทีวีแจ็คกะลีนไทยรัฐ อย่างเงี้ยเร็วขอ ขุดลากลึกของนางร้ายหน้าสวย คุณอ่านไป เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลา หมดอ่านซะเอาเล่าเล่า เร็วเล่า

ที่น้อยคนจะรู้ว่าก่อนจะเข้าวงการ
นางร้ายคนนี้เคยมีลูกมาแล้ว อุ้ย
และกว่าจะเข้าวงการมาได้ชีต้องรับจ๊อปเป็นเด็กเสีย
ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย

ก็จะไปรู้ได้ไงเขาเรียนที่ไหนก็ไม่ได้บอก

ที่ใครก็รักใครก็หลง
สำหรับนางร้ายหน้าสวย

แต่จริงแล้วกว่าชีจะก้าวกระโดดขึ้นมาถึงจุดนี้ได้

แต่ชีเข้าวงการมาได้เพราะเส้นสายล้วน

ว่าเด็กเสียนี่ไม่ได้ยินนานมากแล้วเนาะ นั่นน่ะสิแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับการเข้าวงการ

ได้ยินแต่เป็นพวกแบบเป็นแฟนไฮโซอะไรอย่างนี้นะ
วันนี้แบบว่าทุกวันนี้ต้องรับจ้างกินข้าวไอ้เด็กเสียไม่ค่อยได้ยินแล้วเนาะ
นางเป็นเด็กเสียตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเธอไม่ใช่เด็กเสียแค่สองคนสองคนนะ
แต่เรียกว่านับไม่ถ้วน แล้วยังไงอีก
เพราะนางเนี่ยหน้าสวยและเป็นดาวเด่นในวงการเสีย
เสียคนไหนได้ฟาดนางร้ายหน้าสวย ถือว่าสอบผ่านความเป็นอาเซียเต็มตัว
นี่ไง แล้วยังไง แล้วยังไง จริงเหรอ นี่นะนี่ แต่เรื่องที่เสียเสียทุกคนหารู้ไหม อ้าวคือ
คือนางร้ายหน้าสวยชีเคยมีลูกมาแล้วสมัยเพิ่งแตกเนื้อสาว

อดลูกปุ๊บนางก็โยนให้ครอบครัวผัวแว้นไงได้ผัวเป็นเด็กแว้นไงเธอ
และไม่เคยกลับไปสนใจใยดีลูกของตัวเองเลยแม้แต่น้อย
ปล่อยให้เด็กตาดำเนี่ยนะโดนเพื่อนล้อว่าเป็นลูกไม่มีแม่
หลังจากนั้นนางร้ายหน้าสวยก็เริ่มเข้าสู่วงการมันเด็กเสียเต็มตัว
จนได้มาเจอเสียใหญ่ในวงการ
ใครเซียนหนุ่มสั่งลุย แล้วยังไง เนี่ยเหรอ
เสียใหญ่ในวงการเธอที่ช่วยกันผลักดันบนเตียงปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้
จากนั้นก็ล้างคราบขาว ถู แล้วยังไงใส่ตะกร้าล้างน้ำ
คราบเก่าๆจนตัวเองเกลี้ยงสะอาด นะให้เหลือเพียงแค่นางร้ายสายแบ๊วในละครหลังข่าวโอ้โห

พอกลายมาเป็นนางร้ายสายแบ๊วใครๆก็รักก็หลงจากบทละครที่ได้เล่น
แต่จริงแล้วชีกินไม่จ้อยนอนไม่หลับแทบทุกคืน เพราะตั้งแต่เข้าวงการมาอดีตผัวเด็กแว้นไง เพราะอะไรเพราะอะไร

เออก็ใช่ไงก็ส่งรูปลูกมาให้ดูแทบจะทุกวันพร้อมจะเรียกเงินจากนางร้ายหน้าสวยเป็นประจำ
แถมยังขู่นะเธอมีการขู่ว่า
ถ้าไม่ให้เงินตามที่ขอก็จะเอาเรื่องไปประจานลงโซเชียล
นี่ อุ้ยถูกเธอ นะ ว่าอดีตหน้าร้าย นางนางร้ายหน้าสวยทอด ทิ้งลูกตั้งแต่แบบบอกโอ้ยสงสารแกแต่เด็กนั่นแหละ นะ เหรอ เออเออ เออเออ แล้วยังไงแล้ว ยังไง เออเออ เออ

ใครหน้าไหนมันจะมารับผิดชอบความรู้สึกของเด็กได้ไหมล่ะ

เขียนมาดี เล่าก่อนว่าได้ยินได้ยินมาเหมือนกันหมดหรือเปล่าอยากรู้ ฉันเคยได้ยินฉันเคยได้ยิน ฉันไม่พูดฉันสัญญาฉันไม่พูด ใช่ไหม สมัยตอนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม ไอ้คนนี้มันประมันประกวด ทำไมคุณแม่เขียนคุณแม่พูดถูกคนนั่นแหละ อ่า คุณแม่เขียนพี่หนุ่ม ใช่ ไม่เอาเล่าสิว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ที่
หมด เอาอีบ้า เขียนมาเร็วๆ เขียนเขียนมา ไม่ได้เขียนไม่ได้เลย อันนี้น่ากลัวนี่น่า
พี่เดินไปดูเขียนไหมเขียนไหม อยากรู้ด้วยอะเร็วดีไม่อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า กล้องวันนี้ได้ไงคะ เร็วเร็วเร็วเร็ว
อยากรู้ว่าใช่ใช่อันเดียวกันกับที่คิดหรือเปล่ากล้องอย่าไปตวาดมาก

หน่อยสิ นี่เขาทางนี้เขาถ่ายหน้าเรา เป็นคนที่ฉันพูดใช่ไหมแอง ใช่ไหม เร็ว คนนั้นก็มีส่วนคุณแม่ แต่เขาไม่ฟันธงไงอาหารมาดูเร็วเดี๋ยวดูว่าใช่คนเดียวกันไหม ๆหันมา เฮ้ย อ๋อเหรออันนี้เรา

ไม่ใช่ เอานี่คนละคนนี่พูดอีกคนนึง พวกคนนี้แหละ ไม่ใช่คนนี้ถ้าแต่พวกคนที่แองจี้เขียนน่ะ

ที่คุณแม่พูดเมื่อกี้ก็คือมีสุก็คือแบบ
ของคุณแม่ใคร ขอดูหน่อย ไม่เอาว่ะจะหนุ่มด่าหนุ่มรู้จักเขาด้วย ใคร ใครอะพูดเลยพูดมาขนาดนี้เราอยากรู้เลย เออพี่หนุ่มรู้จักทุกคนเอาเร็วๆอะ ผมก็รู้จักทุกคนนั่นแหละ ก็ใช่
แต่อันนี้เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ไม่แต่ว่าคนที่พี่
ไม่ได้เห็นตั้งแต่เด็กเหรอ ไม่ได้เห็นตั้งแต่ เขียนเขียนเขียน
ไหมเร็ว เดี๋ยวไม่รู้มันไม่รู้อะ ไม่เป็นไร เราอ่านข่าวอื่นกันไหมอะ
ข่าวอื่นได้อยู่เนี่ยข่าวเบลล่ากับพี่เวียเขาเห็นอยู่แล้วเขาก็แซวกันน่ารักกุ๊บกิ๊บปิดเบรกแล้วนั่นน่ะ ข่าวดีๆไว้ไว้
อนเอาข่าวเนี้ย อยากรู้ วันพระวันพระไม่อยากทำบาป ฉันไม่ได้อำมหิตเหมือนเธอนุ่ม วันพระ

คนอื่นคงจะรอมานั่งถามว่าใครอะไม่รู้
ไปรู้กันที่หลัง พักก่อนเดี๋ยวกลับ ได้ได้ได้

ยังไม่รู้ก็ได้
มาเรื่องน่ารักกุ๊กกิ๊กของคุณเบลล่ากับคุณเวียสุกลวัฒน์นะคะ
บอกว่าช่วงนี้โชว์ความหวานกันแบบถี่ยิบเลย
โดยเฉพาะการลงภาพในอินสตาแกรมนั่นเอง
แล้วก็แซวกันไปมามุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ทีนี้ล่าสุดค่ะ ยี่สิบเก้า มกราสาวเบลล่าก็ได้มาอัปเดตเรื่องหัวใจให้เราฟัง

ก็หวานในไอจีรูปถ่ายเบลอใช่ไหม
ล่าบอกว่าส่งรูปมา๓๔รูป
เลือกลงรูปเบลอ

เป็นอย่างนี้แหละค่ะไม่ว่าจะกับเบลหรือว่ากับใคร

เบลล่าบอกว่าต้องไปถามเขาเองแล้วล่ะจ้า
เราเราเล่นแซวกันในไอจี
เปลี่ยนพี่เวียจากฮึกเหิมเป็นแมวน้อยเลยตอนนี้
ล่าหัวเราะบอกว่าคือเบลว่าพี่เขาเนี่ย
อาจจะมาได้แบบว่าเล่นมากขึ้นด้วยแหละค่ะ

พอเขาเริ่มเล่นโซเชียลมากขึ้นเขาเปลี่ยนไปไหม
หวานขึ้นหรือเปล่านะคะก็ถามอีกเบลล่าบอกว่าไม่นะคะ

เพียงแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นในมุมนี้
เพื่อนมีแซวบ้างไหมเบลล่าบอกว่ามีบ้างค่ะ
แต่ว่าชินต้องบอกว่าชินไว้ก่อน
อันสุดท้ายถามว่างานเยอะดูแลกันยังไง
ล่าบอกว่าส่วนมากก็จะคุยกันอัปเดตกันว่าวันนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้ทำอะไรจะไปไหนอะไรแบบนี้ค่ะ

จากวันนี้จะคืนคิวแล้วว่างตรงกันพอดีค่ะ
พี่เขาก็จะแบบค่อนข้าง

เก่งมากพี่เวียเพราะมันเป็นผู้ชายหล่อ
ใช่คุณพระดำข่าวบี้หน่อย

แล้วผมไอ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มอ่านข่าวพิเศษ

เอาสักคนหนึ่งคนไหนเอาสักอัน

ข่าวว่าบี้สุกิอาจจะต้องเสียตำแหน่งลูกรักให้กับฟิล์มธนภัทร

สองพันสิบแปด แล้วก็มาเล่นอีกเรื่องหนึ่งที่เล่นกับ

ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเขาบอกหลายคนคิด

เขาบอกว่าเบอร์หนึ่งของช่องตอนนี้ต้องพักผ่อนนานไหม

จริงเราทุกคนก็เป็นคนบริษัทเดียวกันก็จริงแหละ
เราเข้าใจกันมากกว่าไม่มีใครแข่งกับใครหรอก

โอ้โหคุณกล้าถามนะคุณนี่ล่อซื้อจริง
ไม่หนูอยากรู้จริงอย่างคุณแม่อย่างแกมมี่มีไหมอะ

ตอน ตอนคุณแม่เป็นลูกรักแม่ ชอดอะเออ เอาแต่แต่คุณแม่เคยเป็น ลูกรักแม่ชอดนะ ไม่รู้ฉันไม่เออฉันเป็นลูกเลวอะเออฉันเป็น ลูกเลว ไม่เคยฉันเป็นลูกเลวลูกที่เขา เกลียด มดดำเนี่ยเป็นลูกเลวของแกมมี่ เออก็คงมีถ้างั้นถูกไหมนี่ก็เป็นลูก เลว อะแล้วตอนนั้นคุณอะสมมติคุณแม่เป็นลูกเลวเงี้ยใครเป็น
ลูกรักไม่ชอตนะคะตอนนั้น ไม่รู้อะ เขาก็มีอะแหละ เออ แต่ก็แบบเหมือนตอนนี้ใครเป็นลูกรักก็คืออะแหมใครใครใครดังก็ตอนนั้นก็ต้อง ก็คงมีกันอะ นี่ใช่ไหมนี่นี่พี่บอยกับฟิล์มใช่ไหม ใช่นี่กับฟิล์ม ก็เป็นช่วงเวลาเนอะ เป็นลูกรักอะทั้งพี่ไก่วรายุทธแม่จิ๋มอายุรชัดอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นใคร อืม ไม่ผมเป็นคนเลือกเลวหมดเลย ผมก็ฝ่าย เออจริง อย่างพวกเราไม่เคยรักหรอกเนาะมีแต่คนลูกเลวเนาะ เออ เออ